ท่านผู้ชมมีความรู้สึกเหมือนเหมือนผมไหมครับ
เวลานั่งดูข่าว ลืมเด็กไว้ในรถ
แล้วเด็กเสียชีวิต แล้วเป็นเด็กเล็กด้วย
ที่ว่าเหมือนผมไหมครับ
ก็คือว่าดูข่าวนี้แล้วบางทีต้องเบือนหน้าหนี
บางทีไม่อยากเห็นภาพบางทีไม่อยากได้ยินเสียง
เพราะว่ามันสะเทือนใจครับ
นึกถึงว่า ถ้าเป็นลูกเราหลานเรา จะเป็นยังไง

เด็กจะต้องดิ้นรน ทุลนทุรายแค่ไหน
เด็กจะต้องร้องไห้แค่ไหนครับ ถึงจะหมดเสียง
เด็กจะต้องดิ้นรนแค่ไหนครับถึงจะหมดลมหายใจ
นึกถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย มันบาดความรู้สึกครับ
นี่มาอีกแล้วครับ ข่าวนี้มาอีกแล้ว
ลืมเด็กอนุบาลในรถตู้ดับ
เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์หลายฉบับเช้าวันนี้

โน่นนะฮะมาจากโรงเรียนบำรุง มุสลิมีน อำเภอสายบุรีปัตตานี
เด็กที่ถูกลืมไว้ในรถแล้วเสียชีวิตอายุ
นี่แหละครับสามขวบสี่เดือนชั้นอนุบาลหนึ่ง
สาเหตุก็เดิมครับ
คนขับรถตู้มาส่งนักเรียนไว้หน้าโรงเรียน
แล้วไม่รู้หรอกว่ายังมีเด็กในรถอีกคนนึง

แล้วก็จะมารับอีกทีหนึ่งตอนเย็น
แล้วก็เจอเด็กเสียชีวิต

เพราะว่าเรื่องแบบนี้เรื่องทำนองนี้
มันชักจะเกิดบ่อยมากขึ้น

โดยเฉพาะช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย

ย้อนหลังว่า
มีเหตุเกิดแบบนี้ในช่วง สี่ห้า ปีนี้อะไรบ้าง
เอาท่านดูกราฟิกที่เขาทำไว้สิครับ
เกิดเหตุเมื่อเดือนพฤษภาคม๕๕

อายุสามขวบ
อันนี้ถูกลืมไว้ในรถ

เด็กหญิงชื่อมณัฐนันทองผู้น้องเอ๋ย
อันนี้เกิดขึ้นที่ โรงเรียนอนุบาลอนงเวชจังหวัดสมุทรปราการ

แล้วมาพบอยู่ในรถตอนบ่าย

เกิดกับเด็กชายลนกรนาคพันธ์
วัยสี่ขวบห้าเดือนอนุบาลสองโรงเรียนอนุบาลพรอุดมจังหวัดนครศรีธรรมราช

ส่งนักเรียนไม่ตรวจดูให้ดี

จนขาดอากาศหายใจ

น้องอิ๊ง ปริมประพาปัจจโย

ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคลองกระบือบางพลีสมุทรปราการ

ถัดมาก็เดือนสิงหาคมหก
จำเหตุการณ์น้องกาก้าไว้นี่อายุมากหน่อย

เกิดเหตุที่บางไซพระนครศรีอยุธยา
ถูกคนขับลืมไว้ในรถเหมือนกัน

ขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
ถัดมาช่วงมิถุนา
ที่ผ่านมาหยกนี่เอง
เด็กหญิงประวินทรา
เคพวงหรือน้องแยมห้าขวบ

ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตห้วยม่วง
อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
ครูปิดท้ายกระบะให้เด็กคนอื่นลงหมด
แต่ลืมน้องแยมไว้ที่เบาะด้านหน้า
ขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
ท่านเห็นไหมครับว่ามันเกิดบ่อย

มนุษย์เราลืมได้ครับ
มนุษย์เราคิดไม่ถึงได้ครับ

มันส่งผลตามมามหาศาล

นึกถึงเรื่องนั้นขึ้นมาเมื่อไหร่
มวลความสุขหายกันไปหมดทั้งบ้าน

ไม่รู้จะบรรยายยังไงว่าจะรู้สึกยังไง

มนุษย์เราเนี่ยมันลืมได้

แต่เราควรจะมีมาตรการไหมครับ

ให้รอบครอบไม่สะเพรา
เราควรจะมีมาตรการยังไงครับ

หนึ่งลงโทษให้จริงจัง

อย่าไปคิดว่าเขาลืม

แต่ถ้าเราลองนึกดูสิครับว่า
มีบทลงโทษติดคุก

จากนี้ไปคนที่ขับรถเด็กนักเรียนเนี่ย
พอเห็นว่ารายอื่นติดคุกเนี่ย

เขาจะต้องไม่ยอมให้เกิดกับตัวเอง
ลงจากรถแล้วเขาต้องไปคอยเช็ค
เพราะเขาคิดอยู่ตลอดเวลาว่า
ถ้าเขาลืมเขาจะต้องติดคุก
เจ้าของรถหรือเท่าแก่
ในกรณีที่คนขับเป็นลูกจ้างเนี่ย
เจ้าของรถเท่าแก่ควรจะโดนด้วยไหมครับ
นอกจากจะต้องชดใช้เงินเป็นคดีแพ่งเนี่ย

เพื่อให้เจ้าของรถได้กำชับ

เฮ้ยเองต้องไม่ลืมนะ

ลงจากรถตรวจดูรอบหนึ่ง

ลงจากรถเดินวนรถดูหนึ่งรอบ

คนขับรถโดนเท่าแก่ก็โดน
มันจะเกิดปรากฏการณ์ว่า

ถ้ารู้ว่าลืมแล้วเนี่ย

ชอบวางโทรศัพท์ไว้มือถือลืม

มีครับแก้กฎหมายเถอะครับ

ฉะนั้นเราควรจะต้องทำยังไง

รถโรงเรียนเดี๋ยวนี้ดีขึ้นมาก

ระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษ

ต้องแซงในระยะที่มั่นใจว่า
ปลอดภัยไม่ไปชนรถโรงเรียน

เหมือนกับรถหวอพยาบาลนั่นแหละ
คือรู้ว่าเป็นรถโรงเรียน

ทั่วโลกเนี่ยรถโรงเรียนเนี่ย

เราเราทำไปถึงจุดนั้นได้ครับ

ทั่วโลกเนี่ยสากลเลยครับ

ต้องระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษ

เขาจะแซงด้วยความระมัดระวัง

เพื่อจะให้รถคันหลังระมัดระวังมากขึ้น

เพราะลูกหลานเขาถูกลืมไว้ในรถเนี่ย

ที่ผมยกตัวอย่างมาจากทีมข่าวไทยรัฐ

เขาก็ยังน้ำตาตกในอยู่

ไม่มีทางอื่นที่จะทำให้

ทั้งคนขับและเจ้าของรถ
ผมเชื่อว่าเจอเข้าไปอย่างนี้ จะต้องระมัดระวังมากขึ้นครับ

เป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่ามันคือเรื่องของชีวิตเด็ก

ที่คุณครูโรงเรียนบางคนสอนเด็กเลยว่า
ถ้าถูกขังอยู่ในรถแล้วเนี่ยจะต้องเปิดล็อกยังไง
เพื่อที่จะสามารถเอาตัวเองออกมาได้
แต่เรื่องนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกแล้วเพราะมันมันแก้ไขไม่ยากนะคะ
มันแก้ไขไม่ได้หรอกคือบางแห่งนี้เสนอว่า
ครูเวลาไปรับเด็กต้องเช็คยอดเด็กด้วยนะ
แต่ว่ามาตรการนั้นเนี่ยผมไม่เชื่อว่ามันจะคงทนหรอก
เพราะเดี๋ยวก็แต่คนขับนี่แหละ
ทำยังไงให้คนขับรถหนึ่งรับคนขับรถโรงเรียนมาเนี่ย
เงินเดือนอาจจะต้องแพงหน่อยนะ
แต่ต้องเป็นคนที่หนึ่งไม่ขับรถสวิสวาส
ไม่ใช่คนใจร้อนไม่ใช่คนหัวร้อนว่าอย่างนั้นเถอะ
สองจะต้องเป็นคนรอบครอบไม่ขี้ลืม
เงินเดือนอาจจะสูงหน่อยให้เขาเถอะ
แต่วิธีการปฏิบัติทำให้เป็นนิสัยเลย
ลงจากรถวน ดูหนึ่ง รอบ ลงจากรถวนดูหนึ่งรอบ เดิน เช็คอืม
วนทุกครั้ง วนทุกครั้งแล้วผมเชื่อว่า
ถ้าเอาโทษกับเท่าแก่ด้วยนะ เท่าแก่จะคอยกำชับเลย อืม
จริงค่ะอันนี้ก็ต้องฝากไปถึงเรื่องของในแง่ของผู้บังคับใช้กฎหมายด้วยนะ
เราจะสามารถมีการปรับมาตรการอย่างไรได้บ้าง
แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย ปัญหาเรื่องนี้มันอยู่ที่คน
อยู่ที่คนล้วนเลยเพราะฉะนั้นก็ร่วมด้วยช่วยกันหน่อยนะคะ
รับผิดชอบงานมาแล้วทำให้ดีที่สุดด้วย
วิตเด็กทั้งคนนะนะครับ